แต่ว่าถ้าใครบอกว่าไปจุใจอยากจะไปอีกสักที่หนึ่ง
แนะนำที่นี่เลยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จะพาไปขอพรจากกุมารเจ้าสัวเหง
มุมนี้คุณเคยเห็นไหมถ้าฉันพาไปที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอะ
มุมนี้ไม่เคยเห็นจริงนะเป็นแบบบรรยากาศที่ร่มรื่นเป็นธรรมชาติสวยงามจริง
เด็กชอบอะเรามาเจอปลาที่แบบสุภาพอย่างนี้
ก็คือ ปลาคาร์ฟ

เออนะ ไหนก็ดูปลาดูต้นไม้กันไปเพลินๆแล้วมาค่ะ
อย่าลืมจุดสำคัญของเรานะคะก็คือมาขอโชคจากกุมารเจ้าสัวเฮง
หลายคนได้โชคได้ลาบกันไปแล้วก็มาที่นี่อีกครั้งพร้อมทั้งอย่าลืมมาที่นี่เลย
มันชัดมากจริงเนี่ยมันไม่เหมือนที่อื่นมันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยนะคะ
จุดนี้แหละค่ะอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะคะอยู่ที่สาราบุญช่วยหน้าพ่อปู่
ฤษีพรหมเมษนั่นเองนะคะคนก็มาแบบมาเรื่อยไม่ได้แออัดมากมายนะคะ
ก็มีเรื่องของการเว้นระยะห่างอยู่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี
แต่ถ้าหากว่าใครนะคะอยากจะไปชื่นชมบรรยากาศธรรมชาติ
อยากจะไปท่องเที่ยวก็คิดว่าที่นี่ก็ถือว่าร่มรื่นอีกที่หนึ่งเหมือนกันที่น่าไป
แถมยังได้เรื่องของความเชื่อกลับมาเลยเอาบรรยากาศมาให้ดูกัน
สบายไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมาก
ปลาอะไรนะตรงนี้ ปลาสุภาพ
ปะค่ะไม่มีนี่ก็สุภาพแบบผู้หญิง
แล้วนี่ปลาอะไรอะ สุภาพแบบผู้ชาย

คุณฉีกคุณฉีก
ก็คุณมีครบแล้วอะดิฉันอยากแบบแปลกบ้างป่ะคะ
เอาเหอะยังไงก็เล่าให้ฟังว่าที่ฤษีเนรธาตุพุทธคุณเนี่ยนะ
ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหลายคนได้โชคได้ลาบกันไปแล้ว
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือบรรยากาศเขาดี